คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของความเลือดร้อนบนท้องถนนกันบ้างนะครับ
ออกมาสู่สายตาประชาชน
ให้เห็นว่าคนขับรถกระบะคันหนึ่งนะ
ชักมีดขึ้นมาถือขู่คู่กรณี
ขณะที่ตัวเองก็ใช้มืออีกมือหนึ่งขับรถไปด้วย
แล้วก็ขับรถจี้แบบหวาดเสียว
โอ้โหคือทำทุกอย่างนะฮะด้วยความโมโหด้วยความอารมณ์ร้อนนะครับ
ขณะที่คู่กรณีก็เข้าแจ้งความแล้วนะฮะ
โดยตำรวจสอบสวนอยู่สำหรับเรื่องนี้

จะลงรถมาแล้วจะลงรถมาแล้ว

เปิดประตูแล้วขับมาน่ากลัวสิคะ
พุ่งเหมือนจะมาชนท้ายอีกต่างหากนะครับ

ชูคอขึ้นมาแล้วก็ยกดาบ

ยกดาบขึ้นมาขู่เลย
คนในรถคันหน้าก็ต้องขยับขยับไป
แต่ก็เห็นนี่แหละครับเขาก็ใช้พฤติกรรมแบบนี้

ย่านคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมระบุข้อความในโพสต์ไว้บอกว่า

หลังเกิดเหตุรถคันหน้าที่เป็นคนถ่ายคลิป
ได้เข้าแจ้งความต่อตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีทันที
พร้อมนำคลิปคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความครับ
ขณะที่มีอีกคลิปหนึ่งมีการโพสต์ขึ้นมาต่อเนื่อง
นี่เผยให้เห็นเหตุการณ์
ถึงสาเหตุที่ชายขับรถกระบะ

ในขณะที่คู่กรณีก็ขับรถตรงมาและไม่ยอมให้ทาง
ทำให้ชายขับรถกระบะที่ยกดาบขึ้นมาขู่ไม่พอใจ
และขับตามออกมาพร้อมชักดาบมาขู่
ขับไล่จี้ตูดจนกระทั่งเกิดเป็นคลิปที่เห็นในคลิปแรก

โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยนะครับ
ถึงเรื่องของความใจร้อนบนท้องถนนครับ

สอบถามไปยังร้อยตำรวจเอกสุริยาว
ผลชูรองสารวัตรสอบสวน
สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เปิดเผยครับว่าผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
เมื่อช่วงเวลาประมาณ๓ทุ่มของวันที่๑กุมภาพันธ์
สาเหตุจากชายที่ถือดาบมาขู่
ไม่พอใจที่มีการขับรถเบียดกัน
ซึ่งทางนี้ตำรวจจะได้ทำการสอบสวนหาก

ก็จะแจ้งข้อหาพกพาอาวุธคมคู่
แล้วก็ขับรถหวาดเสียวเสี่ยงอันตรายนะครับ
ก็ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำก่อนฮะ